ทั้งปีเสือที่ผ่านมาต้องยอมรับเลยว่าการรำบวงสวง

การรำบวงสวงนั้นมันเป็นยังไงบ้าง
โดยเฉพาะเหล่าบรรดานางเอกเนี่ยเขาเชื่อเหมือนกันนะ
เวลารำถวายท่านแล้วเนี่ยจะเกิดความปัง
เกิดความร่ำรวยทั้งงานทั้งเงินเข้าไม่หยุดนะคะ
วันนี้เรารวบรวมภาพการรำสวยของนางเอกทุกคนเลย

คนแรกเลยเริ่มที่นางเอกลูกครึ่งอย่างแซมมี่คาเวลค่ะ
ที่โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานับสิบปีเลย
ตีบทแตกมาแล้วทุกบทบาท
ก็ขอก้าวเข้าสู่วงการสายพญานาคด้วยอีกคนนึง
จากจุดเริ่มต้นค่ะของการขึ้นถ้ำนาคีทำให้เธอเนี่ยเกิดแรงศรัทธาในตัวองค์พญานาค
แล้วก็ด้วยปฏิหารหรือว่าโอกาสเป็นใจอันนี้ไม่ทราบได้
ทำให้เธอเนี่ยได้รับงานรำบวงสวงใหญ่ค่ะถวายองค์พญาศรีสัตนคราช
ที่เป็นงานประจำปีสุดยิ่งใหญ่ของจังหวัดนครพนม
สุดยอดเลยค่ะจัดขึ้นค่ะเมื่อวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดที่ผ่านมา
แล้วก็เป็นการครบรอบเจ็ดปีพอดิบพอดีเลยนะ
ซึ่งในวันเดียวกันนั่นเองค่ะก็เกิดมีฝนตกตลอดทั้งวัน
แต่เมื่อได้เลิกที่จะเริ่มพิธีนั้นอุ้ยฝนกลับหยุดหายไป
เชื่อว่าเป็นปฏิหารจริงค่ะแล้วก็บารมีขององค์พญานาค
ที่ดูแลปกปักรักษาแม่น้ำโขงเป็นสิริมงคลกับผู้ที่มาร่วมงาน
ไม่น้อยเลยทีเดียวคุณผู้ชมดูภาพเอาเนี่ยมันเกิดความศรัทธาจริง
โดยหลังจากนั้นมาค่ะแซมมี่เขาเวลเนี่ย
ก็ได้มีโอกาสเดินทางกลับไปทำบุญที่จังหวัดนครปฐมอีกหลายต่อหลายครั้งเลย
ร่วมกับกลุ่มแม่หมอต๊อกแต๊กไงหมอดู เอ สี่ ไงนะคะ
หมอดูชื่อดังค่ะที่เปรียบเสมือนผู้ที่คอยประสาน
ระหว่างความเชื่อความศรัทธาให้กลายเป็นจริงขึ้นมาค่ะ

แล้วพอพาแซมมี่ไหว้รอบแรกปุ๊บอะนางก็ได้งานงานคอนเทนต์
แล้วไปขึ้นถ้ำนาคีกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยตอนไป
ตอนไปไหว้เนี่ยแซมมี่นางมีพื้นนางลำอยู่แล้ว
ก็เลยแบบว่าอาลำกับแม่ไหม
ตอนกลางคืนน่ะเรานั่งกินข้าวกันแม่ก็ทักนางว่า
ฉันว่าแกน่ะจะได้มาลำปู่จะต้องเลือกแกมาลำ
ตื่นเช้ามาไปขึ้นทำนาคีลงมาปุ๊บมีคนติดต่อมา
พี่แอมว่า เออแซมมี่มีคิวว่างไหมวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดจะให้มาลำ
เวลานางมีอะไรเหมือนนางขอนางก็จะได้อะไรประมาณนี้

โอ้นะคะเป็นจังหวะเป็นโอกาสดีคุณผู้ชมค่ะ
เหมือนแบบว่าเปิดเนธไงเปิดดวงรับทรัพย์นะ
มีพ่อปู่องค์พญานาคเป็นแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ประจำตัว
เขาบอกว่าเรื่องแบบนี้ใครไม่เจอกับตัวไม่รู้หรอก
คุณผู้ชมนะอีกหนึ่งนางเอกสาวชื่อดังแพนเค้กเขมมะนิด
ปีนี้ถือว่าเป็นอีกหนึ่งปีทองของแพนเค้กเลยก็ว่าได้นะ
รวมไปถึงยังเป็นปีที่แพนเค้กสละโสดอย่างชื่นมื้นด้วยค่ะ
ก่อนหน้านี้นะเธอมีโอกาสไปร่วมพิธีบวงสวงบูชาพญานาค
ลานนาคาเบิกฟ้าริมแม่น้ำโขงจังหวัดหนองคาย
รวมรายรำอย่างอ่อนช้อยสวยงาม
พร้อมกับชาวบ้านนางรำที่พลพิสัยอีกกว่าพันชีวิตนะคะ
คือเรียกว่าสวยสะกดใจอย่างที่ทุกคนเห็นไปพร้อมกันเลย
ซึ่งต้องบอกว่างานนี้เป็นงานบวงสวงใหญ่ที่จังหวัดหนองคายนะคะ
ออกพรรษาบ้างไฟพญานาคโลก
ในแต่ละปีเนี่ยก็จะมีนักท่องเที่ยวจำนวนมาก
หลั่งไหลเข้าพื้นที่ริมแม่น้ำโขงเพื่อรอชมปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคในวันออกพรรษาค่ะ
ครั้งนั้นแพนเค้กเนี่ยถึงกับเอ่ยปากบอกกับทีมข่าวของเราเลยนะว่า
ถึงแม้ว่าจะเคยมีโอกาสรำบวงสวงอยู่บ้านแต่เนี่ยเป็นครั้งแรกของเธอเลย
ที่ได้มาอยู่ในงานใหญ่แบบนี้ค่ะ
ดูยิ่งใหญ่แล้วขลังมากเลยนะคะ

เดียน่าฟรีโป้ค่ะที่ตัดสินใจออกจากอดีตต้นสังกัดใหญ่นะคะ
มาเป็นนักแสดงอิสระโอ้โหสวยมากดูสิ จึ้งเลยอะ
เดียน่านะคะได้มีโอกาสรำถวายในพิธีบวงสวงพญานาคครั้งแรกในชีวิตที่จังหวัดมุกดาหารค่ะ
ซึ่งเป็นการรำบวงสวงพญานาคสี่ทิศ
งานมหัศจรรย์มุกดาหารสามพิภพพิธีจุดเทียนขึ้นภูบูชาพระใหญ่
สมโภชพระพุทธมิ่งมงคลมุกดาหารที่สี่แยกหอหอนาฬิกาแลนด์มาร์คของจังหวัดนั่นเองค่ะ
ซึ่งเธอเองนะคะแต่งองค์ทรงเครื่องด้วยชุดไทยค่ะ

คุณผู้ชมดูหน้าจออยู่ตอนนี้นะคะการรำไหว้ถวายของเธอเนี่ยโอ้โห
เจิดจรัสนะคะอยู่ท่ามกลางเหล่านางรำ
พื้นเมืองอีกนับร้อยชีวิตค่ะ
สวยงามดุดดังนางในวรรณคดีนะคะ
แรกในชีวิตของเธอที่สะกดจิตสะกดใจคนดูจริงนะคะ
แล้วด้วยความที่เธอเป็นคนเป็นคนลูกหลานอีสานนะคะ
รำแบบนี้มันก็เลยมาจากจิตวิญญาณจริงนะคะ
แล้วก็ทำให้เดียน่ายิ่งปังนะคะ

จะเห็นได้พักหลังนะถึงน่าจะเป็นลูกครึ่งคนในวงการบันเทิงนะ
แต่ว่าหัวใจเนี่ยไทยมากเลยนะ

แต่แพนเค้กเองเขาก็แบบลุคเฟียสเป็นนางแบบ
น่าเชื่อว่าจะมีทักษะการไล่รำแบบนี้กับเขาเหมือนกัน
ของแบบนี้อยู่ที่ความศรัทธาจริงคุณผู้ชมค่ะ